ช่วงตลอดตลาด

เช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดูค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันนะคะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันค่ะ
หล่ำปลีเขียววันนี้สิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ